คุณผู้ชมครับเรื่องของน้องชมพู่

นะเดี๋ยวอีกไม่นานคงจะมีการสร้างแล้วมั้งภาพยนตร์เนี่ย
ในทุนก็ให้เงินมาแล้วผู้จัดก็เตรียมพร้อม

ก็นานมากเป็นมหากราบไปแล้ว
แต่ว่าเหนือสิ่งใดเราย้อนกลับมาติดตามเรื่องของคดีความ
เพราะว่าตำรวจไม่ได้พูดถึงเรื่องคดีมาสักพักใหญ่แล้วนะ
ล่าสุดตำรวจก็ลงไปเก็บหลักฐานใหม่
เรื่องของความสูงของแคร่ที่บ้านชมพู่
ตำรวจเหมือนกับว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่ชมพู่จะขึ้นไปภูเหล็กไฟเอง
คำถามคือทำไมเพิ่งย้อนกลับมาตั้งต้น
เรื่องของการเดินขึ้นไปภูเหล็กไฟใหม่ของน้องชมพู่
ทำไมถึงเพิ่งมาเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
เรื่องของความสูงของแคร่กับความสูงของตัวชมพู่เอง
ทำไมถึงได้เริ่มกลับมาย้อนกลับมาเก็บตรงนี้ใหม่

หลังจากครอบครัวของชมพู่กลับมาจากการไปทำบุญไหว้พระ
ในอำเภอหนองสูงที่มุกดาหารกับยะโสธรแล้วเนี่ย
ตำรวจชุดคลี่คลายคดีและตำรวจสภกกตูม
เดินทางไปที่บ้านของน้องชมพู่
มีการนำสายวัดไปเก็บข้อมูลความสูงของบันไดบ้าน
ความสูงของแคร่ที่น้องชอบนอนดูการ์ตูนก่อนหายตัวไป
และความสูงของเก้าอี้มันเป็นเก้าอี้คล้ายกับเก้าอี้ซักผ้าครับ
ที่น้องอาจจะใช้เหยียบขึ้นไปบนแคร่หรือเปล่าอะไรแบบนี้
ซึ่งจากการวัดความสูงแต่ละจุดพบว่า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

เป็นไปได้ไหมชมพู่จะขึ้นไปบนภูเหล็กไฟด้วยตัวเอง
โดยการนำความสูงต่างที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของน้อง
ไปเปรียบเทียบกันกับความสูงของภูเหล็กไฟ

จริงนักข่าวเคยถามแม่ชมพู่แล้ว

แม่ก็บอกว่าโอ้ยน้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นแคร่เองได้

เช่นเดียวกันกับบันไดบ้านแม่ยืนยันว่า

เพราะน้องกลัวต้องมีคนอุ้มขึ้นเท่านั้น

ถามแม่ไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ

สมุดคำให้การของแม่ของชมพู่
ไปให้แม่เซ็นอีกครั้งหนึ่งยืนยัน

ซึ่งคำให้การนี้แหละเป็นคำให้การเบื้องต้น
ระบุเกี่ยวกับเรื่องของความเห็นที่ว่า

น้องชมพู่ถอดกางเกงเองได้หรือเปล่า

ว่าตำรวจนำไปเพื่อเข้าสู่ที่ประชุม

ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเพื่อเก็บข้อมูลบางอย่างมาประกอบสำนวนคดี
อันนี้คือในแง่ของคดี
ก่อนจะไปติดตามกันต่อขอบคุณล่ามภาษามืออาจารย์พระวันแสงสุนทรด้วยนะครับ
ทีนี้มาดูอีกมุมหนึ่งค่ะลุงพลลุงพลเนี่ยก็ เป็นคนที่หลายคนนะคะเชียร์แกเหมือนกันนะ
ลุงพลเมื่อวานนี้ค่ะปรากฏว่าซื้อลอตเตอรี่มาสามใบถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ใบรับไป หกพัน บาทลุงพลบอกว่าพอจะทำให้มันยิ้มได้บ้าง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เครียดนะคะไปมีปัญหากับฝั่งแม่ของน้องชมพู่

โอ้ลุงพลก็ตามมาทุกงวดเก้าสองเนี่ยเป็นเลขท้ายเลขโทรศัพท์ของเขา
มาตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วนี่ซื้ออีกนะคะ
ถูกสองใบใช่ไหม แต่ที่เหลือในกระเป๋าอะถูกสองใบ
ที่เหลือไม่ถูกไม่ถูกแล้วไม่แน่ใจว่าขาดทุนหรือเปล่า
ต้นทุนที่ซื้อไปกับสิ่งที่ได้หกพันบาทแต่เอาล่ะนะ
แสดงความยินดีกับลุงพลด้วยนะคะเอ่อ เอาไปทำอะไร
ทีนี้เราก็ถามต่อว่าเอ๊ะลุงพลจะเอาไปทำอะไรหกพัน
ลุงพลบอกโอ้หกพันหกพันนึกออกไหมค่ะ

ซื้อเองครับซื้อหมายเลขโทรศัพท์ตัวเองหกเก้าสองครับ
น่าจะเป็นหกเก้าสองนั่นแหละครับ ได้มาสามใบ ครับ
แล้วนี่มีแผนไม่จะเอาเงินนี่ไปทำนู่นทำนี่ไหม
ก็ต้องต้องดูก่อนครับ ก็ถ้าเกิด เรื่องราวมันสิ้นสุดนะเนอะ
ผมก็อยากจะทำบุญก่อนอันดับแรกครับก็จะทำบุญ
ไปซื้อมาสองงวดแล้วแหละหกเก้าสอง
ครับมาถูกวันนี้เนาะครับกี่ใบนะลุง สามใบครับ ครับ ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะคุณ
ลุงพลเนี่ยคือเป็นผู้ต้องสงสัยใช่ไหม
โดยเฉพาะเป็นความสงสัยเป็นการตั้งคำถามมาจากฝากฝั่งแม่น้องชมพู่
ก่อนนั้นเนี่ยแกเครียดมากแกเสียน้ำตามาแล้วหลายรอบ
แล้วก็ถึงขั้นว่าไปสาบงสาบานกัน
มันจะมีโค้ดคำพูดก็คือ
หากไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตน้องชมพู่
ก็ขอให้มีแต่ความเจริญยิ่งขึ้นไป
เนี่ยชาวบ้านบอกเห็นไหมมันทันตาเห็นเลยว่า
ลุงพลเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตหรือว่าการหายไปของน้องชมพู่
เห็นไหมสุดท้ายแล้วคนดีก็ต้องได้ดี
มันเห็นผลชัดเลยสะท้อนมาด้วยการถูกลอตเตอรี่
คนก็โยงไปอย่างนั้นอะ ใช่
เชียร์ลุงพลเยอะนะคะทีมเสื้อของลุงพลก็เยอะนะ
จากต่างจังหวัดก็มีมีคนถึงขั้นว่าไปลงทุนไปต่อเติมบ้านให้ด้วยนะคะ
บ้านเนี่ยเสร็จใหม่ร้อนเลยเนี่ย นั่นน่ะนั่นน่ะ
คุณผู้ชมแต่ทีนี้อีกหนึ่งคนนี่เป็นแฟนคลับ
แล้วก็ยืนข้างลุงพลอย่างเหนียวแน่นมากนะคะ
มั่นคงมากนะคะมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนมาก
คือใครคะ หมอปลาหมอปลามือปราบสัมภเวสีนะคะ
แกบอกว่า สามถึงสี่ สิงหาเนี่ยเอ๊ะไม่กี่วันแล้วสิพรุ่งนี้
เยี่ยมให้กำลังใจลุงพลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วก็จะเอากล้องวงจรปิดไปติดรอบบ้านให้ลุงพลเลย

ต่อไปนี้ใครจะทำอะไรที่บ้านลุงพลระแวกนั้น

กลับกรอกได้พูดใหม่ได้
แต่ว่าพอหลักฐานที่เป็นกล้องวงจรปิดมันจับภาพได้หมดไง
มันไม่พอแล้วนะสมัยนี้นะ
ทีนี้เราก็ถามต่อว่าต้องไปเคลียร์ใจกับชาวบ้านกกอกด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้แล้วลักษณะของหมอปลาที่มีการอัดคลิป
แล้วก็ต่อว่าโดยเฉพาะคนที่ชื่อแตงโม
ที่ประมาณว่าไปพูดเรื่องไทม์ไลน์
พยายามที่จะทำให้ลุงพลจนมุมอะไรอย่างนี้
ต้องไปขอโทษหรือว่าต้องไปเคลียร์ใจหรือเปล่า
หมอปลาบอกว่าก็ไม่มีอะไรต้องเคลียร์ใจกับใครนี่นะ
ก็อยากจะบอกคนในหมู่บ้านกกอกบอกว่า
คือถ้าเกิดว่าจะพูดจะจาอะไรเนี่ยมันไม่มีหลักฐาน
มันไม่ชัดเจนเนี่ยก็อย่าพูดเลยนะ

ทำให้คนที่คุณไปพูดถึงบุคคลที่สามเขาเดือดร้อน
อยากให้ทุกฝ่ายถนอมน้ำใจกันมากกว่าค่ะ

แต่เพียงแค่ผมสงสัยว่า
ตลอดระยะเวลาวันแรกๆอะทำไมคนเหล่านี้
ถึงไม่ออกมาพูดเกี่ยวกับวัตถุพยานหลักฐานต่างๆ
แต่พอยิ่งนานเข้ายิ่งนานเข้ามายิ่งพูด

คือถ้าคุณไม่ไปพูดและไปโยงประเด็นถึงลุงพลน่ะ

คุณอย่าเอาแค่คำบอกเล่าดิครับ

อะไรวันนี้ มีคนเขียนจดหมายข่มขู่

ก็มีชาวบ้านในระแวกนั้นแหละค่ะ
ตั้งแต่ตั้ง ต้นเลยว่าจริง แล้วช่วงเวลาที่น้องชมพู่ หายไปคือเรา ก็สัญญาแกว่า เรา ยังไม่รู

มันเป็นช่วงสักประมาณเจ็ดโมงกว่าแปดโมงตรงนั้น

เพราะช่วงนั้นลุงพลก็ไม่อยู่ไงนะคะ
ก็น่าคิด ไป ก็เดี๋ยว ก็รอ ดูนะความคืบหน้าหลายๆส่วน นะคะ ที่ สามารถบันทึก เสียงได้แต่กล้อง มันก็คิ
แต่ว่าเอาล่ะมาดูเรื่องที่ทำให้ดูมีสีสันหน่อย
กรณีนี้หลายคนติดตามในแง่ดราม่าก็ใช่
พล็อตเรื่องชีวิตนี้น่าเอามาทำเป็นละคร
ก็แน่นอนล่ะค่ะคุณอุ๊บวิริยะนักปั้นมือทองก็เลยคิดว่า
จะสร้างเรื่องราวชีวิตนี้นะคะให้เป็นละครชื่อว่าซีรีส์กกอก
ตอนนี้มีในทุนมอบเงินให้สิบล้านแล้วด้วย
แล้วแพลนจากนี้ก็คือเดี๋ยวลงพื้นที่ไปขอซื้อลิขสิทธิ์นะคะ
มีทั้งนักแสดงที่ต้องแคสติ้งใหม่
แล้วก็ลุงพลก็ถูกทาบทามคือเป็นหนึ่งในรายชื่อว่าจะต้องมาเล่น
แล้วลุงพลเนี่ยฝากคุณอุ๊บด้วยเอาไปออกเทปเถอะ

แต่เธอสม่ำเสมอ

คุณอุ๊บบอกเดี๋ยวอาจจะทำเป็นซีรีส์ลุงพลโดยเฉพาะให้อีก
ต่างหากไปเลย เรื่องของคดีให้มันจบก่อนเนอะ
ถูกต้องเลยค่ะแต่ว่าทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยสอบถามคุณอุบวิริยะนะคะ
ว่าจะทำเป็นซีรีส์กกอกจริงหรือเปล่า
คุณอุ๊บบอกว่ามีมีความเป็นไปได้

คือลุ้นทุกวันว่าใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องไปขออนุญาตพ่อแม่น้องชมพู่
ติดต่อเรื่องลิขสิทธิ์ให้ถูกต้องกันก่อน
และถ้าตกลงกันได้ก็ต้องให้สถานการณ์
คดีนี้คลี่คลายจนได้บทสรุปก่อนนะคะ

ตอนนี้มีนายทุนเป็นนักธุรกิจนอกวงการ
ทุ่มงบให้แล้วกว่าสิบล้านบาทด้วย
ทีนี้ทีมข่าวถามต่อถึงบทเด่น

เด่นอย่างคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่
ป้าแตนณแตเนี่ยจะเป็นยังไง
คุณอุ๊บบอกก็คงจะต้องแคสติ้งนักแสดงใหม่
แต่ความตั้งใจหนึ่งก็คือว่าจะติดต่อลุงพล
ให้รับบทเป็นลุงพลเองเลย

มีแฟนคลับนะมีคนชื่นชอบอยู่แล้ว

อินเนอร์ใช้ได้น้ำตาให้สั่งให้มาก็มา

ส่วนอีกบทบาทหนึ่งคือบทแอคชั่น

รวมถึงฉากที่จะเรียกเสียงกรี๊ดได้

ถอดเสื้อโชว์กล้าม ชอบแบบเปลี่ยนเสื้อในบ้านไง

อีกบทบาทหนึ่งที่คุณโรสลินพูดไว้ก็คือเรื่องร้องเพลง
คุณอุ๊บบอกว่าคิดไปไกลถึงขั้นว่าอาจจะสร้างพาร์ทซีรีส์ลุงพลแยกเดี่ยวไปเลยก็ได้

ฟังเสียงคุณอุ๊บกันค่ะ

ยอมรับว่าโหนจริงแต่พูดจริงทำจริง
แล้วก็มีหลักฐานชัดเจนว่าเราทำได้สำเร็จ
ก็ว่าเดี๋ยวหาเวลาว่างจะไปกรอกเหมือนกัน
คนในหมู่บ้านเขาก็มีความคิดว่าดีเป็นการโปรโมทหมู่บ้านจะได้ดัง
แล้วก็เอาคนชาวบ้านมาเล่นด้วยเพราะว่าหนังบางทีมันต้องใช้ตัวประกอบเยอะ
ชาวบ้านก็จะได้มีเงินทองมีรายได้

เราไปนอกจากไปคุยเรื่องงานแล้วเราก็จะไปให้กำลังใจทั้งสองฝ่าย

ไม่นะเพราะว่าเราไม่ได้ไปทำ อะไรอะ
ไปทำความเสียหายไปสร้างความเดือดร้อน
ถ้าเขาไม่อนุญาตเราก็ไม่ทำ ค่ะ
ส่วนทางด้านป้าแตนภรรยาลุงพลก็ให้ความเห็นด้วยนะคะว่า
ถ้าจะมีคนชวนลุงพลไปเล่นหนังเนี่ย
มองว่าถ้าเป็นเวลานี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม

แต่ถ้าอยากจะให้ลุงพลไปเล่นจริง
ก็ต้องสอบถามและขออนุญาตพ่อแม่น้องชมพู่ก่อน
เพราะเหมือนเป็นเจ้าของเรื่องอะพูดง่ายเป็นชีวิตน้องชมพู่

แล้วถ้าเกิดว่าคดีมันยังไม่สิ้นสุดแล้วไปทำ